ดูความคืบหน้าคดีเศร้าสลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะ
จุดเริ่มต้นก็มาจากการที่ลูกชายวัย ยี่สิบสาม ปีถูกแทงเสียชีวิต
ช่วงสงคราน สิบห้า เมษายน สองห้าห้าเก้า ตอนกลางคืน
คดีมาถึงศาลชั้นต้นนะครับศาลท่านก็พิพากษายกฟ้องจำเลย
เพราะว่าหลักฐานมันไม่ชัด
พ่อที่ไปฟังการพิพากษาคดีเมื่อวานนี้
ก็ตัดสินใจกระโดดชั้นแปดของอาคารสารอาญารัชดาลงมาเสียชีวิต
ค่ะเพราะว่าพ่อเนี่ยคาดหวังจากการพิพากษาในศาลชั้นต้นมาก
ลาออกจากงานประจำไปหาพยานหลักฐานอะไรต่าง
คือเดินหน้าเรื่องของการทำคดีเองเลย
เพราะตำรวจบอกว่าก็ต้องไปหาหลักฐานมา
มันก็เหมือนกับหลายคดีที่เราเคยได้ยินแบบนี้นะ

เนี่ยเรื่องนี้มันก็ส่งผลสะเทือนไปถึง

ในต้นทางของกระบวนการยุติธรรมชั้นพนักงานสอบสวนของตำรวจด้วยนะครับ
วันนี้ครอบครัวก็เดินทางไปรับศพนะครับ
นางเรวดีคันหสุนทรซึ่งเป็นภรรยากับครอบครัว
เดินทางไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
รับศพของนายสุภาชัยคันหะสุนทร
ที่กระโดดลงมาจากชั้นแปดอาคารสารอาญารัชดาเสียชีวิตเมื่อวานนี้
หลังจากที่ฟังคำพิพากษา
คดีที่ศาลยกฟ้องคนร้ายที่แทงลูกชายเสียชีวิตไปเมื่อ สิบห้า เมษายน ปี สองห้า
นางเรวดีก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่นะครับ
บอกว่าก็ไม่คิดว่าสามีจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายนะ
ก่อนเดินทางไปฟังคำพิพากษาก็ยังอารมณ์ดีร่าเริงอยู่
ไม่คิดว่าสารจะยกฟ้องแล้วก็ไม่มีรางร้ายอะไรบอกเหตุด้วย
เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอาจจะเครียดจากเรื่องอื่นหรือเปล่า

ฟังไว้นะครับภรรยาเขาบอกว่าสามีเขาไม่ได้มีความเครียดอะไรเลยนะฮะ ค่ะ
พอสิ้นคำพิพากษาสามีขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
แล้วมาเจออีกทีก็คือพบว่าคิดสั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตายไปแล้ว
ขณะนั้นคุณเรวดีบอกว่าก็คิดจะกระโดดอาคารลงไปฆ่าตัวตายตามไปเหมือนกันนะ

ค่ะมีผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงมาช่วยดึงเอาไว้
ใช่ก็เลยวอนขอความเป็นธรรมกับผู้ที่มีอำนาจทั้งหลาย
เนื่องจากครอบครัวของเขาต้องสูญเสียทั้งลูกและสามี
หากถึงที่สุดแล้วยังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็อยากจะตายตามกันไป
แม้คนอื่นจะมองว่าการทำแบบนี้เป็นวิธีของคนโง่ก็ตาม
จากเรียกร้องไปยังผู้ที่มีอำนาจทั้งหลาย
เพราะว่าสำนวนการตรวจสอบสอบสวน

คุณเรวดีบอกว่ามันบกพร่องนะครับ
ตำรวจเจ้าของคดีให้ทางครอบครัวไปหาหลักฐานอยู่ฝ่ายเดียว
ถึงขั้นสามีต้องลาออกจากงานประจำ
เพื่อมาติดตามความคืบหน้าคดีลูกชายถูกแทงตาย
ต้องไปหาหลักฐานด้วยตัวเองจึงรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็ยังบอกว่าคู่กรณีก็คือผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาในคดีนี้ชื่อว่านายนัทธพงศ์เงินคีรีอายุ สิบเก้า ปี
ณขณะนั้นวันเกิดเหตุนะยังบอกว่าเป็นคนมีฐานะในท้องถิ่น
พยานจำนวนมากไม่กล้ามาเป็นพยานว่าใครคือคนร้ายในคดี

ส่วนหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดสำคัญของคดีนี้
ก็ไม่สามารถนำมาได้ไม่สามารถเอามาใช้เป็นหลักฐานได้
เนื่องจากกล้องบางตัวไปถามเจ้าหน้าที่แล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเสียมันใช้การไม่ได้
ยืนยันว่าหากตำรวจมีความพยายามมากกว่านี้
คุณเรวดีบอกว่าเชื่อว่าการหาหลักฐาน
จะสามารถเอาผิดกับคนร้ายนำมาลงโทษได้อย่างแน่นอน

ส่วนศพของสามีญาติจะนำไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศล
ที่วัดกุณฑีรุธารามย่านห้วยขวางนะฮะ

คือตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาในช่วงของการ
พยายามรวบรวมพยานหลักฐานอะไรต่างเนี่ยนะ
คือคาดหวังในคดีนี้มากเลยไง
เพราะว่ามันมีหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะคุณผู้ชม
ให้การซัดทอดว่านายนัทธพงศ์นี่แหละ
เป็นคนแทงลูกชายของเธอเสียชีวิต

แล้วคนที่ให้การซัดทอดตอนนั้น

แต่ตอนนี้เป็นคนวิกลจริตอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่เมื่อวานท่านโฆษกศาลยุติธรรมท่านชี้แจงบอกว่าพยานปากสำคัญนี่มาให้การไม่ได้ อ่าคือตอนนั้นตอนให้การตอนซัดทอดนะนะตัวคุณเรวดีบอกว่าเขา
ยังไม่ได้วิกลจริตอะไรเลยนะ แต่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลจิตประสาทซะแล้ว ใช่เนี่ยมันก็เลยเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหา

พยายามหาหลักฐานในการต่อสู้คดีนี้แบบเต็มที่เลยนะคะ

ที่ผ่านมาคือค่อนข้างจะมั่นใจในพยานหลักฐาน
คือตัวคุณเรวดีเองตัวครอบครัวเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายอะไรไง
แต่เนื่องจากว่าเธอมั่นใจว่าพยานแวดล้อมมันค่อนข้างชัดน่ะ

แล้วถ้าพนักงานสอบสวนไปค้นหาให้มากกว่านี้
มันก็ต้องมีข้อมูลที่จะสู้มากกว่านี้แน่นอนนะคะ
แต่พอมาเข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาคดีแล้ว

เธอก็บอกว่าเธอเสียใจแล้วก็น้อยใจมาก
นะคะ คือเขาบอกว่าไม่มันไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยมันไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย

ที่จะมามัดโยงในนัทพงศ์เงินคีรีว่า

เขาพูดถึงกล้องวงจรปิดเขาพูดถึง
พูดหมดเลยค่ะว่ามันมืดมันมองไม่เห็นมันอะไรอย่างนี้
ค่ะนั่นแหละ แต่ในความเป็นจริงที่เราคิดมันเป็นยังไงบ้างแม่

คุณพี่คะทุกคนคะไม่มีผู้ร้ายคนไหนหรอกค่ะ

ไม่ว่าทุกคดีที่เกิดขึ้น ยกฟ้องอะ

พูดตรงเลยมันปวดร้าวมากเลย

แต่คนฟังมันปวดร้าว

คนสูญเสียและสู้คดีมาตั้งสองปี
แล้วก็คนร้ายก็ไม่โดนจับอะไรเลยใช่ไหมคะ
มันเป็นอย่างนี้ โอ้โห
ปีห้าเก้านี่ต้องจัดงานศพลูกชายนะ
ปีนี้เนี่ยต้องจัดงานศพสามี
ใช่แล้วในเรื่องของหลักฐานต่างเนี่ยโอ้โห
กล้องวงจรปิดบางตัวใช้ไม่ได้
ตัวที่เอามาเป็นหลักฐานมันก็ไม่เห็นมันเห็นแค่ปากทางเข้า ครับ

เขาก็ไม่กล้าให้ข้อมูลที่คุณเรวดีบอกนะ
แล้วคนที่ซัดทอดไปว่าเนี่ยนัทธพงศ์ก่อเหตุก็
ทีนี้เนี่ยแต่นี่เป็นส่วนของสารชั้นต้นนะคะ
ถ้าถามว่าคุณเรวดีจะอุทธรณ์ไหม

เพราะเธอสูญเสียสองคนทั้งลูกทั้งสามีค่ะ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ให้ความเป็นธรรมด้วยนะคะ
คดีนี้อยู่กับสอนอดินแดงนะฮะท้องที่เกิดเหตุนะครับ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็ทราบเรื่องนี้แล้วนะครับ
โดยเฉพาะการถูกวิพากษ์วิจารณ์ตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานของตำรวจ
ซึ่งเป็นต้นทางของกระบวนการสอบสวนในกระบวนการยุติธรรม
โดยได้รับแจ้งจากผู้บัญชาการตำรวจนครบานว่า
กำลังตรวจสอบดูสำนวนที่ทำกันตั้งแต่ตอนแรกว่ามีความเป็นมาอย่างไร
ซึ่งพบตรยืนยันว่าจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยเตรียมเรียกพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนในคดีนี้มาสอบถาม
ว่าตอนที่ทำสำนวนเนี่ยรอบครอบครบถ้วนหรือไม่

เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างได้
แต่ว่าขณะนี้ยังเป็นเพียงแค่การตัดสินของสารชั้นต้นเท่านั้น
ตอนนี้ได้ส่วนชื่อ
ต้องห่วงนะครับนะครับ ถือว่าเป็นต้นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
ครับ ไหนก็ไหนแล้วนะผมว่าคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ถามถึงเรื่องนี้กันเยอะนะ
ชี้แจงให้ชัดเจนสักทีหนึ่งก็ดีเหมือนกันว่าไอ้ที่ว่า
เอาไปหาหลักฐานมาสิไปเอาหลักฐานมาสิมีกล้องวงจรปิดไหมล่ะไปเอามา
ไปเอานู่นมาไปเอานี่มาเนี่ยตกลงประชาชนต้องทำเอง
หรือว่าหรือว่ายังไงหรือว่าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเป็นคนทำ

ทำไมตำรวจต้องให้ผู้เสียหายไปหาหลักฐานมาเองเนี่ย
หรือว่ามันก็เป็นหน้าที่ตำรวจแหละ
แต่ตำรวจมีกำลังพลน้อย
มีพนักงานสอบสวนไม่พอที่จะไปทำตรงนี้
เออก็บอกมาจะได้เข้าใจกันทั้งประเทศว่า
เออมันเป็นอย่างนี้นะต่อไปเรามีอะไรเราจะได้รู้ว่า
เราต้องไปหารักฐานเองเหรออย่างนี้เหรอ?
แต่เพราะอะไรก็ต้องมีเหตุผลไงใช่ไหม
เพราะหลักกฎหมายเป็นอย่างนี้หรือเพราะเจ้าหน้าที่ไม่พอ